เดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ของเรา

หนุ่มแบงค์แล้วก็สาวพิมถาค่ะ
เราจะได้เห็นความรักของเขาทั้งคู่นะ
ลงในไอจีลงในโซเชียลอยู่บ่อย
นี่คบกันมาสองปีแล้วนะ
เราก็จะมักได้เห็นภาพหวานของแบงค์พิมฐานะคะ
จนเป็นที่มาของข่าวลือว่าสิบสี่กุมภาพันธ์นี้
อาจจะมีช็อตเด็ดขอแต่งงานกันด้วยก็ได้นะ

ได้ยินแบบนั้นแบงค์พิมถาถึงกับร้องกรี๊ดเลยค่ะ
รีบบอกเลยว่าโอ๊ยพี่ค่ะยังไม่ถึงเวลาค่ะพี่
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันนะคะเหมือนเพื่อน
ก็มีงอนมีงอแงมีปรับความเข้าใจกันตามภาษาคู่รักวัยรุ่นค่ะ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้หนุ่มแบงค์เนี่ยถึงกับงง
นั่นก็คืออาการอารมณ์แปรปวนของสาวพิมถา
คุณผู้ชมค่ะสาวจ๋านุ่มจ๋า

อารมณ์บทจะร้องไห้มันก็ร้องไห้อะ

คุณผู้ชมพอนั่งเนี่ยคุยกันอยู่ดีอะไรรู้ไหม
พิมถาเนี่ยร้องไห้ออกมา
แบงค์ถามว่าเธอเธอเธอเป็นอะไรเธอโกรธอะไรหรือเปล่า
เราทำอะไรให้เธอพูดออกมาสิ

แบงค์ เราแพ้ฝุ่นน่ะ

แบงค์งงไปเลยดิเอ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเขาแพ้ฝุ่น

แล้วแบบวันนั้นฝุ่นเยอะมากอยู่ดีรู้สึกฝุ่นเยอะร้องไห้เลย

เราก็เลยบอกเออสงสัยวันนั้นเราทำไมร้องไห้ง่ายทำไมเซนซิทีฟ
แล้วก็มาตกตะกอนกับตัวเองแล้วก็บอกเขาว่าเออสงสัยมันเป็นวันนั้นของฉันมั้ง
เขาไม่ได้เป็นคนโวยวายครับแต่ว่าเขาจะเป็นแบบผู้หญิงเซ็นสิทีฟ
จะรู้สึกอ่อนไหวง่ายกับอารมณ์ต่างที่ผ่านเข้ามาในตัวเขา
ดังขึ้นเราก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตะโกนทำไมเป็นวันนั้นละมั้งอะไรอย่างงี้

เอาจริงนะวันนั้นของเดือนของผู้หญิงมันเรื่องใหญ่มาก
ฉันเคยร้องไห้ด้วยเหตุผลแบบแฟนไม่ให้กินขนม

หนักกว่านี้ก็เป็นมาแล้วแต่จำไม่ได้
เอาจริงมันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะคะ